ส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะโอ้ก็ต้องส่งใจไปช่วยชาวพัทลุง
เจอฝนตกหนักกันตลอดทั้งวันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ฝนตกเยอะน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์ก็หลากเข้าท่วม
บ้านของชาวบ้านแล้วก็รีสอร์ทที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยค่ะ
นี่คือน้ำที่ไหลมาในรีสอร์ทและบ้านของชาวบ้านที่พัทธลุงนะคะ
เจอน้ำแรงแบบนี้น้ำแดงเลยนะคุณทัศนัย
มาแบบนี้เลยค่ะเป็นกระแสน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์คุณผู้ชมค่ะ
หลากลงมาที่รีสอร์ทแล้วก็บ้านของชาวบ้านเมื่อวานนี้
เพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักเกือบทุกพื้นที่ในพัทธลุงเลยค่ะ
โดยเฉพาะตรงจุดนี้เป็นอำเภอที่ติดกับเทือกเขาบรรทัศน์
น้ำที่สะสมบนภูเขาก็ไหลแรงเชี่ยวสีขุ่นแดง
แล้วไปจบที่ไหนที่รีสอร์ทค่ะ
รีสอร์ทโตนแพร่ทองวิลล่าในตำบลลำสิน
ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่านะคะ
เพราะว่าของเขาอยู่ติดกับทางน้ำผ่านเลย
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะข้าวของเครื่องใช้

ตอนนี้ยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้นะคะ

น้ำมานี่มาแล้วผ่านไปแต่ว่าความเสียหายมันโหยาวค่ะ

เขาก็เลยเลื่อนเอาเลื่อนรถขึ้นไปไว้ที่สูง
แล้วพอเขากลับมาไม่ถึงสิบห้านาที
สอร์ทน้ำท่วมสูงเต็มแล้วค่ะ
คนที่ทำงานในห้องครัวเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีกันออกมา
แต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ

หลังจากนั้นก็ลดลงเป็นปกติค่ะ
โอ้โหแต่ก็สร้างความเสียหาย
เอาไว้ยังไม่ได้ประเมินค่าเลยนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ
คุณเอกชัยศรีวิชัยเป็นอีกคนนึงนะคะ
บ้านพักอยู่ในจังหวัดพัทธลุงบอกว่า
ปีนี้น้ำป่าหลากมาตอนกลางวัน

เพราะว่าเขาเจอน้ำป่าแบบนี้มาสองครั้งแล้ว

ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นข่าวปีก่อนนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสถานการณ์เริ่มดีขึ้นหน่อยค่ะ
น้ำลดลงสู่ภาวะปกติแล้ว
พนักงานก็ช่วยกันทำความสะอาดโครนตม
ที่มากับน้ำหนาเกือบสี่นิ้วคุณทัศนัย
นี่ค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยคืออย่างที่บอกมันเป็นน้ำแดง
เพราะโครนเนี่ยนะสี่นิ้วนะฮะ ใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่แค่เปียกแฉะ
สร้างความเสียหายอย่างเดียวแต่มาพร้อมกับดินแดงเลยโคลนเลยนะคะ
ขณะที่บ้านพักของคุณเอกชัยเนี่ยก็ไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
เพราะว่าอยู่บนที่สูงปีที่แล้วอย่างที่บอกเจอเยอะนะคะ
เจอน้ำท่วมหนักเสียหายมากเลยทีเดียวค่ะ
ปีนี้ก็รอดไปได้หน่อยแต่รีสอร์ทนี่ก็เจอเต็มเลยค่ะ

อันนี้วันเดียว กันเป็น นะฮะ ไปต่อเลยฮะ